คุณผู้หญิงท่านหนึ่งพาคุณแม่ไปฉีดวัคซีน

เนี่ยคุณผู้ชมนางสาวปัธมาการพยุทธ์อายุสามสิบสองปี
แล้วก็คุณวีรชัยอายุสามสิบห้าปีนะคะคุณวาสนาอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาเป็นสามพี่น้องค่ะ ร้องไห้ออกมาแบบนี้นะ
ขณะที่เยี่ยมอาการของคุณแม่ชื่อว่าคุณยาการพยุทธ์นะคะ อายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
เนื่องจากว่าเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ
คุณปัธมาบอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน
เมื่อฉีดเสร็จปุ๊บก็พากลับบ้าน
กระทั่งช่วงเวลาสักประมาณตีสองของวันที่หนึ่งกรกฎาคม

ตีสองของวันที่หนึ่งกรกฎาคมแม่เกิดอาการอาเจียนปนเลือด

สิ่งที่ลูกทำก็คือให้กินยาพารา
จนกระทั่งเวลาสักประมาณหกโมงเช้า
ค่ะอาการเหมือนว่าจะยังไม่ดีขึ้น
ก็ตอนนี้สักประมาณหกโมงยังคงอาเจียนปนเลือดแล้วก็ปวดหัวนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจพาไปที่โรงพยาบาลคุระบุรีอีกครั้งหนึ่ง
ทางโรงพยาบาลส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลตะกัวป่า

พร้อมกับมีการสแกนสมองแล้วก็ไปพบว่า

ต้องนอนใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เธอบอกว่าแม่มีประวัติโรคหอบหืดและวรรณโรค
แต่รักษาหายมาแล้วกว่าหนึ่งปี
ปัจจุบันแม่แข็งแรงดี
คือพอภาครัฐเปิดให้คุณแม่เนี่ย

ทั้งที่ว่าลูกคนอื่นบางคนก็คัดค้านนะ
ไม่อยากให้แม่ฉีดเพราะฟังข่าวแล้วไง
บางคนฉีดโควิดแล้วก็มีผลข้างเคียง
บางคนฉีดโควิดแล้วก็เสียชีวิต

เหมือนพาแม่ไปตายอะค่ะ
รู้สึกเสียใจ ตัวเองผิดค่ะ

เหมือนตัวเองพาแม่ไปตายค่ะ
ที่หมายถึงว่าเราพาแม่ไปฉีดยานี่
เหมือนเราพาแม่ไปเสียชีวิตอย่างนั้นเหรอ?
ถ้าไม่ฉีดแม่ก็ยังอยู่กับหนูค่ะ

แม่แค่บอกว่า ถ้าฉีดแล้วตายก็คือตายค่ะ
แม่ก็สั่งไว้แค่นี้ค่ะ
คือคำพูดสุดท้ายของแม่ พูดสุดท้ายของแม่
ถ้าฉีดแล้วถ้าแม่ตายก็แม่ตาย
ถ้าคุณจะตายก็ตายค่ะ
แม่พูดก่อนที่จะตัดสินใจฉีด
พูดกับลูกถ้าฉีดตายก็ตาย

ลูกเชื่อว่าสาเหตุที่แม่เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย

เราต้องไปสอบถามคุณหมอถูกไหมคะ
เราไปถามนายแพทย์วุฒิวิโนไทย
เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลตะกัวป่า
ท่านนี้ค่ะบอกว่าผู้ป่วยเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
อาการปวดหัวรุนแรงความดันลดต่ำมาก

ผู้รักษาก็เลยทำการสแกนสมองด้วยคอมพิวเตอร์
พบว่าเส้นเลือดในสมองแตก
จากประวัติก่อนหน้านี้อันนี้สำคัญนะคะคุณผู้ชม

ผู้ป่วยเคยเข้ารับการตรวจ
แล้วไปพบว่าประวัติมีความดันสูงเกินมาตลอด
และอาจจะไม่ได้วัดความดันโลหิตเป็นระยะ
แล้วถามต่อช่วงฉีดได้วัดไหม

นี่ค่ะช่วงฉีดวัคซีน
คุณหมอบอกว่าความดันโลหิตของผู้ตายเนี่ย

เกณฑ์ปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ คือเกินมานิดเดียว
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ ให้ฉีด
แล้วก็ไม่ทราบประวัติเรื่องของความดันโลหิตสูงของผู้ป่วย

ก็เลยผ่านการคัดกรองเบื้องต้น
แล้วทำให้ผู้ป่วยรายนี้ผู้ตายรายนี้ไปฉีดวัคซีนได้ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะทางโรงพยาบาลพร้อมเสนอคณะกรรมการวัคซีน
เพื่อพิจารณาการรับเงินเยียวยาตามสิทธิ์ของสปสชต่อไปนะคะ